หลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมนั้นเป็นพระที่เป็นที่เลื่อมใสของ
พระนักพัฒนา เป็นพระนักเทศ และเป็นพระวิปัสสนาจารย์ครับ
คุณความดีที่ท่านทำเอาไว้ทำให้หลายคนนั้นยังคงเคารพนับถือ
และเลื่อมใสตราบจนกระทั่งปัจจุบัน
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไป
ทำความรู้จักกับประวัติของพระท่านนี้

พระธรรมสิงหมุราจารย์หรือหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโม
เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี สองพัน
ณ ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเก้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกศิลป์
เดิมมีชื่อว่าจรรย์จัญญามรักษ์
หลวงพ่อจรรย์เป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวชาวนาสิงห์บุรี
อุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่วัดพรมบุรี
ได้รับฉายาว่าธิตะธรรมโม
หลังจากบวชหลวงพ่อจรรย์ได้ทุดงไปตามป่าเขา
เพื่อแสวงหาความรู้และประสบการณ์
ทั้งทางสมถกรรมฐานและวิปัสนากรรมฐาน
และได้ฝากตัวเป็นสิทธิ์กับพระอาจารย์หลายท่านอาทิ
ศึกษาสมถกรรมฐานกับพระมงคลเทพมุณีวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ศึกษาการพยากรจากสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนทโยวัดสะเกต
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบห้าของไทย
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย หลวงพ่อจรรย์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น
รักษาการเจ้าอาวาสวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์
และมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสโดยสมบูรณ์
นับเป็นเวลายาวนานถึงสิบเอ็ดปี
หลวงพ่อจรรย์ได้พยายามทุกวิถีทาง
เพื่อบริหารงานวัดให้เจริญก้าวหน้า
ด้วยเหตุที่ท่านเป็นพระนักพัฒนา พระนักเทศ และวิปัสสนาจารย์
ท่านจึงมีผลงานมากมายจนเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป
เช่น ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี
ในฐานะผู้ได้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา
ส่งเสริมชักชวนให้มาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
หลวงพ่อจรรย์ได้ทุ่มเทชีวิตในการพัฒนาสังคมให้เจริญรุ่งเรือง
และเป็นที่พึ่งอันสำคัญแก่พุทธศาสนิกชน
ในเขตท้องถิ่นทั้งใกล้และไกลมาเป็นเวลานาน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์
เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมสิงหบุราจารย์
หลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโมนับว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
มีแนวทางการสืบทอดพระพุทธศาสนา
เน้นหนักการสั่งสอนเรื่องกฎแห่งกรรม

และนำมาสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์อยู่เสมอ
นอกจากนี้ยังเน้นการพัฒนาจิตใจคนด้วยการทำวิปัสสนากรรมฐานแบบพองหนอยุบหนอ
เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องเจริญสติอีกด้วย